สนับสนุนโดย สมาร์ท ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้า
ไร้กลิ่นอับชื้น หอมนาน หอม Smart Active Fresh

เจอแต่สิ่งดีสิ่งที่ไม่ดีขอให้หมดไป

เหรอทำไมอวยพรแล้วพี่น้ำตาจะไหล

วันที่ผ่านมามีการพูดถึงครูจุ๋มกันเยอะมาก
เยอะมากนอกจากครูจุ๋มคือครูในโรงเรียน
คนอื่นก็คือโดนอีกเพียบค่ะ
อืม นะฮะปรากฏว่าณวันนี้คนถามคำถามว่า
ครูจุ๋มเป็นครูมากี่ปี
สรุปแล้วเป็นครูมาเจ็ดปีนะฮะ เจ็ดแปด ครับ

แต่วุฒิมหกนะวุฒิมหกอืมบางคนบอกมสามด้วยซ้ำไปอืม
แต่เป็นครูมาเจ็ดแปดปีแล้วณวันนี้เป็นวันแรกที่ครูจุ๋มเนี่ยเข้ามอบตัว
อย่างที่บอกว่าครูจุ๋มเนี่ยเข้ามอบตัววันนี้เป็นวันแรก
ก็โดนฝากขังแล้ว ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีหลายคดีพอสมควรนะฮะ
มีหลายคดีพอสมควรที่แบบว่าครูจุ๋มเนี่ยวันนี้พ่อแม่เด็กหลายคน
ก็มีโอกาสมาเผชิญหน้ากับครูนะครับ
ก็ขอบอกเลยว่าวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๑
เนี่ยเดินทางมาติดตามความคืบหน้าของนางสาวออนอุมาปลอดโป่ง
หรือครูจุ๋มเป็นครูประจำชั้นอนุบาลครับ
ที่มีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงครับคือแรกแรกเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเครียดจากที่พ่อแม่เขาไม่สบาย
แต่ถ้าสมมุติเด็กที่โดนทำร้ายมันคือเด็กสามขวบ
คือมันเด็กเกินไปมันเด็กเกินไป
ท่านผู้ชมฮะเขาบอกว่าไปทำร้ายนักเรียนเนี่ยด้วยวิธีการต่างนานา
ซึ่งในระหว่างที่พลตำรวจโทอำพลเรียกประชุมคณะทำงานดังกล่าวครูจุ๋ม
ก็ได้เดินทางเข้ามาพบครับ
แต่ในขณะเดียวกันสื่อมวลชนก็ไปรอสัมภาษณ์ครูจุ๋มกันอยู่เยอะ
นะครับหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปิดห้องเพื่อสอบปากคำครูจุ๋มอย่างละเอียด นะครับ ครับ
ต่อมาผู้บังคับการตำรวจภูทรนนทบุรีเปิดเผยว่าในวันนี้ได้แจ้งสองข้อเก่าหากับนางสาวออนอุมา
ในข้อหาทำร้ายผู้อื่นและก็ความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กด้วย
ส่วนความผิดพรบครูเนี่ยยังต้องรอสอบสวนต่อไป ค่ะ
อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มได้
นะฮะอาจจะแจ้งก่อนสองข้อกับครูจุ๋มแล้ว ยังต้องแยกดำเนินคดีกับครูจุ๋มอีกประมาณแปดคดีฮะ ฮะ อื
ตามที่มีหลักฐานที่ผู้ปกครองเขาบอกเขามีหลักฐานชัดเจน
หมายถึงมีหลักฐานมีการที่ครูจุ๋มกระทำชัดเจน
นะครับแล้วก็วันนี้แน่นอนว่าครูจุ๋มไอ้แปดคดีเนี่ยทำไมถึงโดนก่อน
เราลองลองคิดดูแปดคดีนี้คือมีคลิปคลิปภาพมีหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างที่พอที่จะเอาผิดครูจุ๋มได้ ครับ
อย่างชัดเจนเนี่ยยังที่สำคัญเนี่ยนะครับผู้ปกครองที่เดินทางมาแจ้งความเนี่ย
ที่เขาบอกแปดคดีคือแปด แปด แปด แปดรายนะครับโดยเป็นความผิดเนี่ยต่างกรรมต่างวาระกัน
ขณะเดียวกันโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์นะครับ
คุณแม่ปาแม่น้องนาดาเนี่ยก็ได้เผชิญหน้ากับ ครูพี่เลี้ยงเจี๊ยบ
หลังจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาย้อนกลับไปวันที่ยี่สิบสองกันยายน
แล้วพบว่าเฮ้ยมันมีครูพี่เลี้ยงเนี่ยที่มีพฤติกรรมทำร้ายลูกสาวตัวเองเนี่ยสามครั้งในหนึ่งวัน
ไล่ตามเช็คจากกล้องแล้วตอนนี้ ถูก เพราะตอนนี้คือการเป็นการไล่ดูกล้องวงจรปิดกันแล้วฮะโอ้เช็คทุกวันเลย
ปรากฏเจอครูอีกคนนึงคือ ครูพี่เลี้ยงลูกเจี๊ยบพี่เจี๊ยบ ครูเจี๊ยบเนี่ย ครูเจี๊ยบ
ภายในหนึ่งวันทำร้ายเด็กสามครั้งก็ได้มาสอบถามว่าเฮ้ยมาทำลูกเขาทำไม
คุณแม่ปลาบอกว่าปรากฏว่าตอนนี้มันกลายเป็นผู้ปกครองไปไล่ดูคลิป
ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดแล้ว เริ่มไล่ดูย้อนหลังกันแล้ว
เอาจริงนะคนที่เป็นพ่อแม่เขาก็ต้องรู้สึกแล้วว่าความปลอดภัยมันไม่มี
ดังนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งที่เขาส่งลูกไปที่โรงเรียนเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไม่ใช่แค่เฉพาะครูจุ๋มและห้องนี้นะหมายถึงทั้งโรงเรียนถูกของเขาทั้งหมด

ผู้ปกครองจะไว้ใจโรงเรียนนี้ได้หรือเปล่า
พอไปเช็คปุ๊บกลายเป็นอ้าวคุณครูคนนั้นก็มี

คุณครูก็ยังอยู่สอนต่อได้อะไรแบบอย่างนี้
มันกลายเป็นว่าใช่กลายเป็นว่าอ่า
คุณภาพของคุณครูนะวันนี้คุณคัดเข้ามาจากอะไร

เพราะว่าครูมันจะต้องเรียนจบถูกต้องไหม
แต่อันนี้พวกนี้ก็คือเป็นผู้เลี้ยงพี่เลี้ยงเด็ก
ท่านผู้ชมฮะวันนี้คุณแม่ปาเนี่ย
เขาก็ไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิด

เห็นครูพี่เลี้ยงเจี๊ยบทำร้ายร่างกายลูกสาวเนี่ย

ในคลิปตนเห็นว่าลูกเนี่ยถูกตีสองครั้ง
ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจว่าครูเนี่ยตีลูกตัวเองทำไม
แต่ครั้งที่สามที่เห็นครูเจี๊ยบเนี่ย
ยกเก้าอี้เนี่ยข้ามหัวลูกตัวเองไปเลย
แล้วตอนนั้นน่ะน้องก็ยกขาเบี่ยงตัวหลบเลยนะฮะ

ก็ไม่เข้าใจว่าจะหันกลับไปตีเด็กทำไม อืม
เขาบอกอันนี้แหละคือสิ่งที่แม่เขาสงสัย
พร้อมบอกว่าสาเหตุที่ทำไปนั้นน่ะ
เพราะว่าเป็นครูที่ควบคุม

ไม่ได้ตั้งใจจะทำทารุณเด็ก
สุดท้ายเขาไม่พร้อมที่จะเป็นแม่พิมพ์ของชาติจึงขอรับผิดโดยการลาออก
แต่ตนรู้สึกว่าเฮ้ยการลาออกมันไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดถูกต้องไหมฮะ
มันไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดเขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับ
ทางด้านผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปที่บ้านนายทวีอายุหกสิบสองปีเนี่ย
แม่ของครูจุ๋มก่อนกำลังเตรียมตัวไปไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเจ้าตัว
ว่าตอนนี้รู้สึกเครียดคือที่บ้านเขาเนี่ยเป็นโรคเบาหวานอยู่แล้ว
พ่อแม่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วครับแล้วก็ตอนนี้เครียดหนักถึงขนาดว่าแม่เขานะ
โรคเบาหวานกำเริบก็ไม่อยากจะพูดอะไรอีกแล้วเพราะได้กราบ ขออภัยกับทางผู้ปกครองและสังคมแล้ว
ก็อยู่ที่ว่าลูกจะทำยังไงต่อไปและสังคมจะให้อภัยหรือไม่
ส่วนหลานคนรองก็ไปดรอปไม่ยอมเรียนหนังสือเนื่องจากสงสารครอบครัวที่เอาจริงๆ หัวหลักหัวหัวหลักของบ้านเนี่ย ครูจุ๋ม ก็คือมาจาก ก็คือครูจุ๋มเป็นคนดู
ส่วนหลังคนรองก็ไปดอบอย่างที่บอกกันตอนนี้ก็ได้แต่เพื่อนบ้านที่คอยดูแลสภาพจิตใจกัน
ทั้งคุณครูที่อยู่ในห้องเดียวกันที่เห็นการกระทำนั้น

ซึ่งวันนี้เขาไปเจออีกคลิปหนึ่งอีกคลิปนึงเนี่ย
ถือว่าเป็นวีรกรรมของครูโรงเรียนดังเนี่ย
กระชากคอเสื้อแล้วก็ลากเด็กไปกับพื้นเลย

โรงเรียนเดียวกันมะมด น่าจะเดี๋ยวกำลังดูอยู่

คลิปที่คนพูดถึงกันในในวันนี้ก็คือ

ดูคลิปคลิปที่มีคนแบบว่า
ครูกระชากคอเสื้อลากเด็กไปกับพื้นให้นั่งเก้าอี้
พ่อแม่ก็แห่ไปโรงเรียนว่าเฮ้ยอะไรเกิดขึ้น
คือครูโรงเรียนดังเนี่ยทำร้ายเด็กอนุบาล

แล้วพากันไปที่โรงเรียนแล้วว่าเพื่อสอบถามความจริง
เพราะฉะนั้นภายใน๓๔วันภายในอาทิตย์นี้

ครับนะฮะอย่างพี่เช้ามีเพื่อนเนี่ยตอนนี้ที่มีแบบลูกเด็กเล็กเนี่ย

เขากลัวรู้สึกว่าแบบไม่ใช่แค่โรงเรียนโรงเรียนนี้โรงเรียนเดียว

ลูกหยุดไปเลยก่อนอาทิตย์หนึ่งขอรอเช็คกับทางโรงเรียนก่อน ว่ากล้องวงจรปิดยังไงนะครับ จริงๆเนี่ยในโรงเรียน
วันนี้อาจจะต้องมีการสัมภาษณ์อะไรที่มันเป็นเชิงแบบจิตวิทยานิดนึงอะไม่ใช่แบบบางคนแบบเครียดปุ๊บ

แล้วก็คุณพ่อแม่เขาก็ฝากไว้เหมือนกับบ้านหลังที่สองอะ ใช่จริงๆนะมันก็เหมือนแบบว่าสมมติถ้ามีโรงเรียนหรือว่าสถานที่ไหนมีเชื้อโรคจริงๆมันต้องมีการแบบเขาเรียกถ้าเป็นการสมมุติอะนะคือสมมติมีเชื้อโรคหนึ่งปุ๊บจริงๆมันควรจะปิดโรงเรียนก่อน เพื่อเช็คความพร้อมทั้งหมดของโรงเรียนและคุณครูทุกคนที่อยู่ที่นั่น แล้วค่อยเปิดกลับมา อือฮึ อ่าถูก อือฮึ

นี่ไง นะแต่ถ้ามารายการเราเนี่ยก็จะมีคุณครูมดดำ เดี๋ยวไปตบปากตบปาก คุณครูมดดำคอยสอบอยู่ สรุปฉันโดนตบปาก
เพราะเสียงดังสุดไง เออนะเอ้า เรานำเสนอในเรื่องนั้นไป ครับผม
แต่จริงจะบอกว่าคุณครูที่ดีก็มีคุณครูที่น่ารักก็มี
คุณผู้ชมนะตอนนี้ก็มีอยู่สองท่านที่กำลังได้รับความสนใจ
แล้วก็เสียงชื่นชมมากในโลกออนไลน์นะคะ
นั่นก็คือคุณครูปุ๊กกี้พัทราวันเหล่าสมบัติ
เป็นครูชำนาญการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
เทศบาลตำบลกุมภาวะปี
อันนี้ลองดูคนนี้เออแต่เรามีเต้นนะลูก
ทักทาย ก่อนเข้า เรียน ใช่ โอ้ยิ่งเด็กอารมณ์ดีเนาะ นะ
น่ารักอะที่ต่างประเทศก็มีแบบนี้เหมือนกันเลย
ทำที่เมืองไทยก็น่ารักโอ้ยตายแล้วนี่ สุดยอด
นี่เห็นไหมเขามี tag team เขาเลือกได้คืออย่าง ใช่ ไฮไฟก็ได้
คือเขาจะมีวิธีการแสดงความรักต่อกัน
บางคนก็อาจจะเลือกเป็นแบบว่าสวัสดีบางคนเลือกหัวใจคือกอด
อะไรอย่างนี้มันก็จะเป็นแบบซิมโบลิกนิดนึง
เด็กสามารถที่จะเลือกได้ในการเข้าไปทักทายคุณครูในแต่ละวัน

คุณครูปุ๊กกี้ก็แชร์คลิปเด็กอนุบาลตัวน้อยที่เดินเรียงแถวเข้ามา
แล้วก็ทักทายก่อนที่จะเข้าห้องเรียนด้วยวิธีการแต่ละอย่าง
ก็คือจะมีป้ายเอาไว้ให้น้องได้แบบ
มีความคิดในการที่วันนี้เราจะอะไรดีวันนี้เราจะอะไรดี
ในแต่ละวันที่เขามาเขาก็จะรู้สึกว่าเขาสนุกไม่ซ้ำกันอะไรอย่างนี้
ส่วนอีกท่านหนึ่งค่ะคุณครูปลาม

เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามของโรงเรียน

ครูปามวรายุทธ์ประสบสิน

คลิปที่ถูกแชร์ออกไปเป็นคลิปน่ารักมากจริงค่ะ
ครูปามแล้วก็เหล่าเด็กทำการขานชื่อนี่

ท่านผู้อำนวยการฮองลี

ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอ็นจีเสมย
รักเนาะ
ท่านพลทหารเอกณัฐชัยสุพงศ์

ทหารเกณฑ์สุริยาเอี่ยมจันทร์

คือเด็กมีความฝันอยากเป็นอะไร
น่ารักมากอันนี้ ณัฐสิทธิ์เอมประดี

นี่นายกรัฐมนตรีนะ กิติทัศน์

แพทย์หญิงวรรณคีตาพันธุนา

รู้สึกว่าเรายิ้มตามเรายิ้มตาม
เพราะว่ามันเป็นการสร้างจุดมุ่งหมายปลายทางของเด็ก
ก็คือความฝันอาชีพในฝันของเด็ก
จะเป็นอะไรอย่างบางคนอยากเป็นทหารเป็นตำรวจ
เด็กคนนี้อยากเป็นพระตั้งแต่เด็กเลย

ใช่ เป็นพระก็คือเป็นแนวทางการสอน

บางทีครูทุกวันนี้ยังเดินรับเด็กน้อยไปเรียนหนังสือแบบว่า

เพราะเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะให้แบบที่สุดจริง
ช่วงโควิดที่ผ่านมาเราจะเห็นคลิปข่าวคุณครู
ที่ขึ้นไปหานักเรียนที่อยู่บนดอยน่ารักทุกคนเลย
มีจริงแต่เคยไปเห็นกับตาแล้วยังคิดว่า
เคยถามครูเหล่านั้นนะ ว่าทำไมแบบว่า
คุณไม่เลือกไม่เลือกอายุประมาณสักยี่สิบกว่าอะไรอย่างเงี้ย

พี่ถ้าหนูถ้าหนูไม่เลือกมาที่นี่แล้วใครจะมาล่ะ
ก็ให้โอกาสเด็กที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล

บางคนเนี่ยจบหมอก็เลือกไปเป็นหมอที่ต่างจังหวัด
แต่พวกคุณครูจะถามว่าแล้วพวกเธออยู่นั่นน่ะ
มันไม่มีแสงสีเสียงไม่มีอะไรเลย
พี่มันจะได้ฟิลอีกแบบนึงนะ

ครูต้องเดินไปรับเด็กอนุบาลตามบ้าน

ว่าได้ความรู้สึกทางมีคุณค่าทางจิตใจ
ว่าหกโมงเช้าเขายังต้องเดินไปรับแบบว่านักเรียนตามบ้านเขาบอก
ฉันบอกทุกวันนี้มันยังมีอย่างนี้จริงเหรอวะ

โอ้ดีมาก เออเจ๋งอะ อยู่ที่บึงกาฬ อืม

ตอนเด็กมีแบบอยากเป็นพยาบาลบ้างอยากเป็นอะไรบ้าง
ตอนเล็กจะเป็นอยากเป็นพยาบาล
พอวันหนึ่งเข้าไปอะไรแบบอย่างนั้นยกมือด้วยนะ

ทำไมต้องอยากเป็นสัตวแพทย์ล่ะ
วันนั้นเราได้อ่านข่าวข่าวหนึ่งไปนะฮะ
ที่แบบเอาเด็กน้อยเจ็ดวันไปทิ้งไว้
ไปทิ้งไว้ที่โต๊ะเรียกว่าไปที่นั่งสัตว
แอบทิ้งไว้แหละนะฮะ ปรากฏว่าวันนี้เขาจับได้แล้วล่ะ
จับได้เรียบร้อยแล้ว ครับ ไม่ใช่เป็นชาวต่างด้าว
เป็นคนไทย ยังไงฮะ ถูกต้องฮะ นะครับผมจับเรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับสาวทิ้งทารกนะครับเพิ่งคลอดได้เจ็ดวันนะครับ
สารภาพสลดไร้เงินแล้วก็ผัวไม่รับเป็นลูกนะครับ
จากกรณีที่สพป่าตองจังหวัดภูเก็ตครับรับแจ้งว่า
พบเด็กทารกเพศชายนะครับอายุประมาณเจ็ดวันนะครับ
ถูกนำมาทิ้งที่ด้านหลังธนาคารภายในถุงผ้าเนี่ย
มีนมที่ชงไว้หนึ่งขวดแล้วก็ผ้าอ้อมแล้วก็เสื้อผ้าต่างนั่นเองนะฮะ
ต่อมาเนี่ยได้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดครับ
พบว่ามีหญิงสาวสวมเสื้อแขนยาวสีแดงนุ่งกระโปรงสะพายกระเป๋า

นำเด็กทารกเนี่ยมาวางไว้ครับตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น
ล่าสุดครับวันนี้ครับพันตำรวจเอกอักนิตนะครับด่านพิทักษ์ศาสตร์
ภูมิกับการสพป่าตองและพันตำรวจโทนรึบดินครับปังหลีเซ็นนะครับ
รองภูมิกับการสอบสวนสพป่าตองนะครับแถลงผลการจับกลุ่มนะครับ
นายอีอีพิวอายุ สี่สิบ ปีฮะนะครับผมเป็นสัญชาติเมียนมานะครับ
พร้อมของกลางเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าโทรศัพท์มือถือ
ที่ใช้ในวันเกิดเหตุนะครับโดยจับกุมได้ที่แคมป์คนงานแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะครับพันตำรวจโทนฤบดินทร์นะเปิดเผยว่ารับหลังหลังรับแจ้งเนี่ยว่ามีคนนำเด็กทารกมาทิ้งไว้เนี่ยเขาได้สอบสวนนะฮะ
หาตัวผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุสอบสวนจากกล้องวงจรปิดแล้วก็พยานบุคคล
ทราบว่านะครับผู้ที่นำทารกมาทิ้งไว้เนี่ยเป็นชาวเมียนมานะครับ
แล้วก็เคยทำงานอยู่ที่ร้านอาหารใกล้เคียงกับจุดที่พบเด็กทารกจากนั้นเนี่ย
พบเบาะแสว่านายอีพิวเนี่ยได้เดินทางด้วยรถประจำทางป่าตองเมืองภูเก็ต
ไปที่บขศสองนะครับแล้วก็เดินทางต่อด้วยรถโดยสารที่สุราธานี
แล้วก็โรงรถนะครับที่หน้าร้านสะดวกซื้อในตำบลบางมะเดือนั่นเองนะครับ
จากการสอบสวนนะครับนางอีพิวเนี่ยนะครับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในพื้นที่ป่าตอง
และตัวเองเนี่ยมีลูกมาแล้วหนึ่งคนครับ
เมื่อต้องตั้งท้องลูกคนที่สองเนี่ยปรากฏว่าสามีไม่ยอมรับครับจึงแยกทางกับสามีฮะ
แล้วก็ส่งลูกคนแรกเนี่ยกลับไปที่ประเทศเมียนมานะครับก่อนจะออกจากงานที่ป่าตอง
แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสุราชธานีนะครับซึ่งตนเนี่ยประสบปัญหาทางด้านการเงิน
ไม่สามารถส่งให้บุตรได้ให้บุตรคนแรกได้นะครับแล้วก็ดูแลคนบุตรที่สองเนี่ย
ก็ไม่สามารถทำได้ตัวเองก็เลยตัดสินใจนั่งรถจากสุรธานีเนี่ย
ไปยังภูเก็ตครับเพื่อนำบุตรคนที่สองเนี่ยมาวางไว้ในจุดดังกล่าว
หวังว่าจะมีผู้มาพบแล้วก็รับตัวน้องเนี่ยไปเลี้ยงดูต่อนะครับ
เบื้องต้นทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยได้แจ้งข้อหาทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีครับ
เพื่อให้เด็กนั้นเนี่ยพ้นไปเสียจากตนนั่นเองนะครับโดยประการที่ทำให้เด็กคนนั้นเนี่ย
จากผู้ดูแลมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินหกพันบาท
หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนั่นเองนะครับทั้งนี้เนี่ยเด็กที่อยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลป่าตองนะครับ
ส่วนในอนาคตตอนนี้เนี่ยเด็กทารกคนนี้เนี่ยจะมีใครมารับเลี้ยงหรือไม่
หรือแม่เด็กเนี่ยอาจจะกลับใจแล้วก็กลับมารับไปเลี้ยงเนี่ยหลังคดีสิ้นสุดนะครับ
เด็กไปอยู่กับแม่ก็ลำบากเปล่าวะ ลำบาก
เขาก็บอกว่าเขาไม่มีเงิน ถูกต้องคนแรกเขายังไม่มีตังค์ส่งไปเลยใช่แล้วตอนนี้ก็ออกจากงานเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผม

เขาทำผิดก็ถือว่าผิดอยู่ดีอะเนาะ ถูกต้องนะ

แต่ถ้าสมมุติว่าหลังจากรับโทษเสร็จแล้ว

หรือว่าอาจจะมีคนใจดีมารับไปก็ก็

คุณคิดดูว่าแบบสรุปแล้วแม่เขาก็บอกว่าไง
ผู้ชายที่ทำท้องก็ไม่ยอมรับถูกต้องไหมล่ะ
แล้วก็ตัวเองก็เงินแทบจะไม่เหลืออยู่แล้ว
แต่ตอนนี้เนี่ยน้องก็อยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลป่าตอง

มีแต่ในละครแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ในละครเนอะ

ทิ้งกันได้ลงคอแบบนี้นะฮะ

แล้วก็สามีก็มีปัญหาด้วยตรงนี้นะครับ

ส่งกลับเมียนมาร์ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วก็ไม่มีเงินส่งให้ด้วย สรุปเป็นคนไทยหรือคนอะไร

ครับนะครับผมชื่อนางอีอีพิวนะครับผมตรงนี้ แต่เวลาพี่เช้าได้แบบ
รับเลี้ยงลูกของพี่สาวของแฟนมาเลี้ยงเนี่ยบางทีมันแบบมันมีพลังงาน
บวกบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึก ใช่รู้สึกดีนะพี่ว่าพี่ว่า เด็กๆใช่ไหม
เอาเลี้ยงไว้ยังไงแบบกัดฟันเลี้ยงไว้มันก็ดีกว่าที่เราจะไปทิ้ง
นะฮะตรงนี้ ไม่แต่บางคนมันไม่มีมันไม่มีเลยจริง
อันนี้ก็เป็นแบบแรงงานต่างด้าวด้วยแหละใช่หมด
ถูกต้องไหมล่ะ อ้าวท่านผู้ชมฮะ ปรากฏว่าข่าวที่คน ใช่
วันนี้เดี๋ยวไทยรัฐนิวโชว์คงจะได้เล่าด้วยครับพบตาวัยแปดสิบสองหลงป่าเว้ย
ขนลุกมีผู้หญิงเนี่ยมาเข้าฝันบอกว่าหลงไปเมืองรับแร่มา
เดี๋ยว กลับมาเล่าให้ ฟัง เฮ้ยช่วงหน้าสักครู่เดียวครับผม ไปอีกแล้ว
ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน
วันนี้วันที่ยี่สิบ เก้าแล้ว ใช่ไหมคะ อีกแป๊บเดียววันที่เท่าไหร่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบ เก้าครับ ใช่ครับ
พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันแล้วก็อีกสองวัน อะดังนั้นเรามาย้อนสถิติ
การออกรางวัลงวดหนึ่งตุลาย้อนหลังกลับไปสามปีเผื่อบางทีสถิติจะช่วยได้
นี่ย้อนให้ฟังด้วยเอาย้อนให้ฟังเราย้อนกลับไปสามปีที่แล้วสามปี
เป็นเลขเบิ้ลแบบเลขที่ออกบ่อยที่ควรจะต้องแบบว่าซื้อกันเลยนะคะ
สำหรับการออกสลากินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้
เป็นงวดที่ตรงกับวันพฤหัสบดีโดยการออกรางวัลงวดนี้เนี่ยนะคะบรรดานักเสี่ยงโชค
ต่างก็ออกสืบส่อหาเลขเด็ดกันไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่บอกว่าดีไปหมด
วันนี้ก็เลยอยากจะย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่แล้วของงวดวันที่หนึ่งตุลานะคะ
ก็จะมีอย่างนี้งวดวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลที่หนึ่ง หกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด
อืม แน่ เลขท้ายสองตัวเป็นห้าเก้า เลขหน้าสามตัวคือสามเก้าสอง ครับ
เก้าสองศูนย์ เลขท้ายสามตัวคือหกศูนย์หกเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะอันนี้ของปีหกสอง
ทีนี้ไปปีหกหนึ่งกันบ้างนะคะหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
รางวัลที่หนึ่งคือสี่ห้าสองหกสี่สามเลข ท้ายสองตัวคือเก้าเก้า อืม อือฮึ
หน้าสามตัวคือเจ็ดสองหกห้าเก้าสี่แล้วก็เลขท้ายสามตัวคือแปดหนึ่งศูนย์
เก้าน่าสนใจเนอะดูสิสองปีสองปีติดกันหมดเลยอะ
และย้ายกลับไปวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะรางวัลที่หนึ่งคือแปดแปดศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่
อืม อืมฮึ เลขท้ายสองตัวคือห้าสอง
หน้าสามตัวหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองหกแล้วก็เลขท้ายสามตัวคือสี่หกสองเก้าห้าสอง อือฮึ
มันใกล้กันไหมเนี่ย เลขที่สองเนี่ย ไม่ค่อยใกล้นะ
ที่สองก็จะสูงสูงนิดหน่อยถูกคือหมายถึงว่ามากกว่าห้าสิบขึ้นไป
มากกว่าห้าห้าขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย ห้าสิบสองมากกว่าห้าสิบ แปดเด่นเก้า
ครับผม อะไรแบบอย่างนั้นบางทีก็เป็นเลขเบิ้ล
สามปีที่ผ่านมาสถิติย้อนหลังกลับไปอืม
เรียงให้ดูเลยทั้งเลขรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่เลขท้ายสองตัว
เลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวไล่เรียงให้ดูเป็นชัดไปเลยค่ะ
แต่พี่เช้าปีนี้ก็ขอเลขวันเกิดตัวเองแล้วกัน สองแปดสองแปด วันอะไรอะ
ลองดู เออใช่พี่เช้าสองแปดแปดสองอะไรอย่างนี้เนอะ
วันเกิดพี่เช้า อ่าลองดูนะฮะ
ท่านผู้ชมฮะเราไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันสักนิดหนึ่ง
นะครับทางกู้ภัยบ่อสลีที่อบตบ่อสลีเนี่ยนะครับ
รับแจ้งว่ามีชาวบ้านไปหาเห็ด ซึ่งนายกก็บอกแล้วโอ้อย่าเพิ่งไปกินเห็ดกันเลย
พอไปเห็นไปกินเห็ดปุ๊บก็ชอบไปเผาป่าถูกต้องไหมล่ะ
ให้ไปหากินอย่างอื่นเถอะอย่าไปกินเห็ดเลย
แต่ชาวบ้านเนี่ยก็จริงชาวบ้านถ้าเป็นข่าวภาคเหนือชีวิต
จะต้องไปหาเห็ดจริงเนาะถูกเขาต้องไปหาเห็ดกันจริงนะ
แล้วก็เห็ดทางเหนือมีหลายแบบด้วยนะมดแล้วก็เห็ดอร่อยก็เยอะมากด้วย
ใช่เขาก็เลยชอบทานเห็ดกันทางภาคเหนือ
ชาวบ้านเนี่ยเข้าไปหาเห็ดนะฮะเห็ดป่าเนี่ย
ตัวนายคำหรือตาคำเนี่ยโจเรือนอายุแปดสิบสองปี ซึ่งหลงป่าในพื้นที่ ครับ
บ้านบ่อพระแวนนะฮะเมื่อวันที่ยี่สิบหกกันยายนที่ผ่านมา
ที่ไร่ข้าวโพดครับแต่ปรากฏแกอายุแปดสิบสองแล้วนะฮะ
หลงป่าไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกกันยา โอ้โหหลายวันแล้ว
คิดดูหลงป่าไปสี่วันสี่วัน
ปรากฏว่าถ้าสมมุติโอเคอายุแปดสิบกว่ากลับมามันจะต้องแบบ
ตรงจะต้องน้ำเกลือน้ำเกลือหรือโคม่า
ไม่น่าจะมีแรงเดินกลับ ปรากฏว่าสภาพที่ออกมายังแข็งแรงฮะ เฮ้ย
จึงแข็งแรงก็เลยพาตัวมาที่หมู่บ้านแม่หืดนะครับ
ด้านตาคำเปิดเผยว่าขณะที่หลงป่าเนี่ยได้เข้ามาที่ไร่ข้าวโพด
แล้วก็กินข้าวโพดประทังชีวิตเอา
ส่วนการนอนก็ใช้ใบตองเนี่ยนะฮะปูนอน
ความรู้สึกเหมือนกับหลงอยู่ในเมืองรับแร่
แล้วก็มีผู้หญิงสาวคนหนึ่งรูปร่างสวยงามเลย
มาหาบอกว่ากำลังจะแต่งงานแล้วนะ

ก็ได้นำข้าวปลาอาหารมาให้กินจนอิ่มน้ำสำราญ นะ
จนกระทั่งเนี่ยหลังจากกินอาหารปุ๊บ
ก็เจอชาวบ้านที่มาพบตัวเขาเนี่ย
เจ้าหน้าที่กู้ชีพบ่อสลีนะครับ

ไปส่งที่บ้านบ่อตะแพแวน
ตามความประสงค์เนื่องจากตาคำเนี่ยอยากกลับบ้าน
ประกอบด้วยตาคำเนี่ยป่วยเป็นอัลไซเมอร์
ที่สำคัญคือหูแกก็ไม่ค่อยได้ยิน

มารับตัวเพื่อไปทำการตรวจร่างกายในลำดับต่อไป

เพราะว่าถ้าเป็นอัลไซเมอร์หูไม่ได้ยินแล้วหลงป่าด้วยเนี่ย
คนจะหาไม่เจอสี่วันอายุแปดสิบสองอะไม่
สี่วัน ไม่น่าจะกลับมาแบบนี้ได้นะฮะ
โอ้ดูทรงแล้วกลับมาแข็งแรงด้วยอะ

อย่างบางคนใครที่มีแบบว่าคนในครอบครัว

เพราะว่าบางทีอาจจะเดินแล้วหายไป หลงไป ถูก
ไหนก็ไม่รู้อาจจะจำทางกลับบ้านไม่ได้แล้วก็หาไม่เจอ

แล้วก็เมืองบางบทน่าจะมีอยู่จริงนะพี่ชาวว่า นั่นน่ะสิ

อะเราไปต่อกันที่เน็ตไอดอล เน็ตไอดอลเน็ตไอดอล
ครับผมนะฮะเป็นเรื่องราวของเน็ตไอดอลคนหนึ่ง
ผมนะเป็นสาววัยสิบห้าฮะโดนบูลลี่ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
ตัวเองเนี่ยยอมทุ่มเงินล้านศัลยกรรมกว่าหนึ่งร้อยครั้งครับคุณผู้ชม

ออกมาเผยเรื่องราวของเน็ตไอดอลสาวจีน
วัย สิบห้า ปีครับที่ผ่านการศัลยกรรมกว่า หนึ่งร้อย ครั้งในรอบ สอง ปี น้องคนนี้
ทุ่มเงินราวๆหนึ่งล้านหยวน หรือเป็นเงินไทยเนี่ย สี่จุดหก ล้านบาทครับนะเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สวยขึ้น หลังถูกบูลลี่ว่าเป็นเด็กขี้เหร่ไม่สวยนั่นเอง
ผ่าตัดตาสองชั้นมาแล้วหกครั้ง
ผ่าตัดเปิดหางตาอีกห้าครั้ง
ดูดไขมันบนร่างกายสามครั้ง

ตัวทำมาตลอดมดทำมาร้อยกว่าครั้งแล้ว
ผ่าตัดลดกระดูกทั้งหน้าเลยหนึ่งครั้ง

แล้วก็ดูดไขมันต้นขาไปอีกสองครั้ง
แล้วก็ศัลยกรรมริมฝีปากอีกสามครั้งนะครับ
อย่างไรก็ตามครับน้องก็บอกว่าได้ตัดสินใจแต่
ทำศัลยกรรมตั้งแต่อายุสิบสามปี
สาเหตุเพราะว่าเคยถูกวิภาควิจารณ์จากคนรอบข้างว่าตัวเองน่าเกลียด
เหยินผิวค้ำตาเล็กคางสั้น

แล้วก็ถูกปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมนะครับ
แม้จะมีฐานะที่หน้าเดิมของเธอ

แม้จะมีฐานะร่ำรวยก็ตามจากการที่เข้ารับศัลยกรรมบ่อยเนี่ย
ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเธอครับ

เพราะว่าเวลาผ่าตัดทีนึงก็ต้องหยุดอยู่บ้านอะไรแบบนี้เนาะ
ตอนแรกพี่เช้าดูข้างขวานี่นึกว่าตุ๊กตานะฮะ

ก็ทำทำหลายทีอันนี้อาจจะเป็นภาพที่เวลาถ่ายในแอปพลิเคชัน

น่าจะเป็นแอปพลิเคชันด้วยถ้าเป็นตัวจริง
น่าจะไม่ใช่หน้าแบบนี้มั้งตาเตอข้างในเป็นแบบนี้เลยเหรอ

เคยดูเนี่ยก็มีน้องที่ทำศัลยกรรมแล้ว
คางแบบนี้ตาแบบนี้ที่ประเทศจีนมีเยอะมาก

แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนมาสักระยะหนึ่งแล้ว

แต่ว่าอย่างว่าบางทีคนก็ไปบูลลี่กันเยอะ

แล้วเด็กยังเพิ่งอายุสิบห้าเองได้แต่สวยแล้วค่ะ
แต่หมดเงินไปไม่น้อยนะ สี่จุดหก ล้านบาทเลย

ทำให้ทุกภาคส่วนต้องมีมาตรการทั้งป้องกัน
แล้วก็คัดกรองกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว

ตระหนักถึงความสำคัญของมาตรการนี้อย่างมาก
ด้วยการยกระดับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด
โดยทำการออกแบบร้านค้า
พร้อมฟีเจอร์และเทคโนโลยีต่างค่ะ
เพื่อสร้างความปลอดภัยแล้วก็ความมั่นใจ
ให้กับผู้บริโภคในยุคโควิดสิบเก้าด้วย
มันคืออะไรฮะมันคือระบบอัจฉริยะ
จะวัดอุณหภูมิแล้วก็ตรวจสอบการใส่หน้ากาก
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะมีการตรวจสอบใส่หน้ากากของลูกค้าอัตโนมัติ

คือเอาง่ายเขาบอกว่าการแพร่ระบาด

เพื่อฆ่าเชื้อโรครวมถึงอุโมงพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ
ทำความสะอาดรถเข็นหลังจากใช้งานครับ
และแน่นอนไปถึงที่นั่นเครื่องอบช้อนซ่อม
เพื่อฆ่าเชื้ออุปกรณ์ภายในศูนย์อาหาร
การจัดที่นั่งนะครับอาหารให้ตอบโจทย์การรักษาระยะห่างอยู่ครับผม
เอาละอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องสัมผัสคือห้องน้ำห้องน้ำ
เขาบอกว่าไปถึงห้องน้ำเนี่ยเราก็จะต้องมีการแบบห้องน้ำแบบไร้สัมผัสครับ

อ๋อก็คือไม่ต้องไปสัมผัสอะไร อ๋อไปถึงเขาก็เปิดให้เลยนะฮะ ตั้งแต่ประตูเข้าเลย
และที่สำคัญตอนนี้เนี่ยเปิดสาขาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่จังหวัดปฐุมธานีและสมุทรปราการนั่นเองนะครับ
เพื่อรองรับการเติบโตของออนไลน์ช้อปปิ้งนั่นเอง
ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถสั่งสินค้าได้โดยตรงนะครับ

นะครับบริการเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสาขา
ให้ลูกค้าเนี่ยสั่งสินค้าโดยตรงครับ
สาขาที่ตัวเองสะดวกที่สุดเลย

ปัจจุบันเนี่ยให้บริการทั้งหมดเลย
สาขาทั่วประเทศไทยครับนะ

เราต้องเปลี่ยนระบบการใช้ชีวิตเนอะ

แล้วก็แบบคลิกแล้วไปเลือกรับสาขาที่ใกล้บ้าน

แต่อย่าไปทำอย่าไปเข้าห้องน้ำตรงนั้นอะไรอย่างนี้
เพราะปกติไปเดินเล่นแถวร้านสะดวกซื้ออย่างเดียว

ดีใจไหมฮะ ยินดีกับสมุทรปราการด้วย ดีใจมาก ขอบคุณค่ะพี่อะไร

ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวกลับมาสักครู่แฟนคลับเชียร์
ครับ เนาะก๊อปไหม comeback อีกทีไหม

อาจจะต้องกลับมาถึงยุคที่ เราจะต้องดูแลกันอะ
Social Distance จะต้องกลับมาโดยเฉพาะตามตะเข็บชายแดน
เราไม่รู้ว่าโอเคหนึ่งตุลาคมประกาศ
สรุปแล้วคือจะมีคนเข้ามานักท่องเที่ยวเข้ามา
ภูเก็ต อย่าง แน่นอน แล้วนะฮะ ณ ภูเก็ตนะ ภูเก็ตโมเดลก่อน อืม
วันนี้ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอย่างที่สองที่คนกำลังจับตามองกันอยู่ว่า
เฮ้ยไอ้เศษคอรันทีนเนี่ยที่เขาบอกว่าสิบสี่วันยังสิบสี่วัน
หรืออาจจะมีการลดเหลือเจ็ดวันหรือเปล่า
ตอนนี้เขากำลังดูกันเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า
เฮ้ย ภูเก็ตเองวันนี้คุณก็ต้อง
ระมัดระวังแล้วระมัดระวังแต่ถ้าไม่เปิดเราก็อดตายถูกตามตะเข็บชายแดนวันนี้ก็
ช่ไหมฮะเขาก็ว่ากันอย่างนั้น อ้าวแน่นอนใกล้สิ้นปีปุ๊บ จะสิ้นเดือนกันแล้วใช่ไหม ฮะ อะ เฮ้ยสิ้นเดือนจะสิ้นเดือนบางคนเงินเดือนออกแล้วเราต้อง ช้อปปิ้ง เรา เดี๋ยวนี้เราช้อปปิ้งเราช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้ค่ะเราไม่ต้องไป ถึงที่ แล้ว อืม ฮะ อืมใช่ฮะต้องเก็บเงิน นะ ใช่ไง แล้วที่ สำคัญคือส่วนใหญ่จะ ช้อปปิ้งในช่วงเดือนท้ายๆของ ปีอะ นะฮะเป็น เดือนแห่งการ celebrate การเฉลิมฉลอง อ่า ฮะ ฮะ ฮะ ครับ อืม มอบของขวัญอะไรแบบ นี้ เออ มาที่เรื่องของการช้อปปิ้งกันบ้างครับทุกวันนี้การช็อปออนไลน์เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ากำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ครับ
เพราะทั้งหนึ่งสะดวกรวดเร็วแถมโปรโมชั่นเนี่ยมันถูกกว่าที่เราออกไปซื้อ
ใช่มด หนึ่งคุณประหยัดเวลากับไอ้โปรโมชั่นที่เราจะออกไปซื้อเนี่ยเขาบอกว่าช็อปออนไลน์เนี่ยมันมีส่วนลงส่วนลดเยอะกว่า
ส่วนลดต่างเนี่ยเยอะแยะมากมายนี่ ตอนนี้คุณกำลังหาแอปพลิเคชันกันอยู่ใช่ไหมฮะ อืม
ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้เองครับ
มหากรรมนะครับเรียกว่าการช้อปปิ้งครั้งยิ่งใหญ่
ที่สำคัญที่เรารอคอยส่วนลดส่วนลดทั้งหมดนะฮะ
มูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาท หนึ่งร้อยล้านบาท นี่
แล้วก็คุณฮะในระหว่างที่คุณเข้าไปที่แอปพลิเคชันเนี่ย
มายการันตีทั้งหมดเนี่ยคือของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลย

ยิ่งช็อปยิ่งได้เงินคืนสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
กับสินค้าที่ร่วมรายการช็อปช็อปนะคะแชร์กันหั่นโปร
ชวนเพื่อนมาช่วยหั่นราคาสินค้าน่าสนใจเพียบเลย
หั่นราคาแบบรถสูงสุดเหลือเพียงหนึ่งบาท
เท่าไหร่นะ อีกครั้งครับ หนึ่งบาท หนึ่งบาทจ้ะ

แถมส่งฟรีนะครับไม่มีขั้นต่ำนะครับพิเศษ
คูปองส่วนลดสูงสุดมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะฮะนะครับ

รอกดเลยตั้งแต่วันนี้ถึงพรุ่งนี้
สินค้าดีมาลดในราคาพิเศษสุด

ลดสูงสุดกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
เอาเป็นว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเตรียมพร้อมเอาไว้ได้เลยนะคะ
รับรองหนึ่งคุณได้ของแท้แน่นอน
ในราคาที่คุณรู้สึกว่าไม่ต้องไปเมืองนอก

โปรโมชั่นของเขาเนี่ยจะพิเศษสุดเลย
วันนี้คุณรีบดาวน์โหลดนะฮะแล้วไปช็อปให้สนุก
ครับผมโดยเฉพาะคู่รักข้าวใหม่ปลามันนะ
ไม่ต้องไปเดินแล้วไม่เสียเวลาเดินแล้ว
ก็ช็อปออนไลน์ ใช้เวลาอยู่ที่บ้านด้วยกันได้
เนี่ยเราเนี่ย ทำไมถึงรู้ล่ะเนี่ย

เร็วนี้ ท่านผู้ชมฮะแน่นอนวันนี้แฟนคลับ

เหมือนกับที่เขาบอกว่าไปลงอะไรแอปพลิเคชันของจีน
ต้องใช้เงินเท่าไหร่รู้ไหม ขั้นต่ำสุดเลยหนึ่งร้อยล้านบาท เท่าไหร่คะ

คือมาท็อปข้างบนคือถูกสุดเนี่ยจะต้องหนึ่งร้อยล้านบาท

ซึ่งเขาบอกต้องใช้เงินมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทแต่ไม้ทำมาแล้ว
ล่าสุดเนี่ยแฟนคลับนะฮะก็บอกว่าเฮ้ย ก๊อฟพิชยะก็ กับก๊อฟไหมกี่ปีแล้ว อืม
หลายปี เคยเคยเมื่อต้นปีที่บริษัทเคยพยายามคุยกับมันให้มาเล่นคอนเสิร์ต
มันยังไม่ยอมเล่น ครับแน่นอนว่ากระตุกต่อมแฟนคลับไม่น้อยนะครับ ทั้งคู่เลยเหรอ
เมื่อล่าสุดก๊อฟพิชยะเนี่ยออกมาปล่อยคลิปเต้นคอฟเวอร์คู่กับไม้
พี่รัฐพร้อมแคปชั่นว่าหรือแฮชแท็กก๊อปไหม comeback คอนไหมยังไง
พร้อมแท็กไปยังน้องชายฮะงานนี้ทำเอาแฟนคลับหลายคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ดีใจกันยกใหญ่
ทั้งคู่คือแบบ คู่นี้มีสิบห้าปีอย่างต่ำนะจริงเยอะเยอะแต่รถเมล์รุ่นมาพร้อมๆกันเลย
แต่ไม้ก็เต้นฝีมือนะ ป๊อปปิ้งเก่งมาก ใช่ เก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่ เหมือนกับจะมีคอนเสิร์ต
ขณะเดียวกันฮะต้องพูดถึงซาร่าคาซิงกินี่ได้โพสต์ข้อความ
เฟซบุ๊คส่วนตัวว่าเอาจริงหลังนางก็ไปถูกโซเชียลกระหน่ำ
เยอะพอสมควร ระบุว่ารู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกิน ทัวร์ลงเยอะนะ
แทนที่ได้ใช้ชีวิตกันปกติสงบสุขกับลูกเหตุการณ์หลายอย่าง
ทำให้เราต้องห่างกันแม่คิดถึงลูกมากนะคิดถึงอยากกลับไปหาแล้ว
บางทีก็มีมุมอ่อนแอขอตัดพอสักพัก แล้วตอนนี้ลูกไปอยู่
อยู่ไหนอะรู้สึกอยู่ภูเก็ตหรือเปล่า
เหมือนประมาณว่าเหมือนมีข่าวว่า ซาร่าอยู่สิงคโปร์ อ๋อนางไปอยู่สิงคโป อ๋อ
อยู่ต่างประเทศเอาแล้วใครดูลูกอะ อันนี้ไม่น่าจะเห็นเห็นมันเป็นข่าวลือว่า
มีข่าวว่า เอาออกไปนี่คือกลับเข้าประเทศก็ต้องรอสเตคควารันทีนอีก
ถูกอีกสิบสี่วัน สิงคโปร์เขาให้คนต่างประเทศเข้าประเทศเขาได้ด้วยเหรอ
อันนี้เป็นข่าวลือ เหรอ ไม่เห็นเพื่อนเราบอกเลยว่ามีคนเข้าไปได้ ไม่รู้ แต่นางก็ลงอย่างเงี้ย ได้ไหม
เดี๋ยวแอบถามเพื่อนดีกว่า ระหว่างรอ นะฮะ ครับอะมาถึงเรื่องราวของ
ชาวเน็ตแห่เตือนน้องศรีริต้ากันบ้างออกกำลังกายแบบนี้หนักเกินไป
สำหรับคนท้องสามเดือนหรือเปล่าอืมนะครับเพิ่งออกมาประกาศข่าวดีนะฮะ
ว่ากำลังตั้งลูกคนแรกไปหมาดนะครับสำหรับน้องซูริต้าเจนเซ่นนะฮะ
ท่ามกลางความยินดีนะครับของเพื่อนพ้องแล้วก็แฟนจำนวนมาก
ล่าสุดครับศรีต้าได้ออกมาโพสต์คลิปโชว์ความสตรองครับของคุณแม่
อุ้มท้องออกกำลังกายพร้อมระบุว่าคุณหมออนุญาตให้ออกกำลังกายได้ตามปกติค่ะ
แต่ควรมีเทรนเนอร์คอยดูแลให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดนั่นเอง
งานนี้ก็มีชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยเข้ามาท้วงติงด้วยความเป็นห่วงนั่นเองนะครับ
ว่าไม่ควรยกของหนักนะคะการออกกำลังกายแบบนี้มันหนักเกินไปหรือเปล่า
ใจไว้หลังคลอดดีกว่าไหมคะคุณแม่ช่วงนี้พักผ่อนมากนะคะ
ช่วงสามเดือนแรกเนี่ยต้องธนุถนอมเขานะครับ
แล้วก็มีชมรมออกกำลังกายของสตรีมีคันแบบเมืองนอกในไทยนะคะ
ไปออกกำลังกายแบบนั้นดีกว่ามีบรรดาคุณแม่เต็มเลยนะครับผม
ที่เมืองนอกเขาจะมีแบบเป็นชมรมของคุณแม่เนี่ยที่เป็นแบบสตรีมีคันเนี่ย
ไปออกด้วยกันหมดนะครับผมนะฮะตรงนี้นะฮะ
แต่ก็ถ้าเป็นออกการออกกำลังกายที่ถูกต้องแล้วมีเทรนเนอร์

เขาน่าจะปรึกษาเทรนเนอร์แล้วนะ
ตรงนี้ อย่างนี้นางคงไม่ปล่อยให้หลุดง่ายหรอก

มาที่เต็มภูเก็ตแล้วล่ะ ถูกต้องนะครับผมเขาบอกว่าบ้านเราปลอด
ภัยมากนะมด นะฮะ หลายๆประเทศบอก ฮะ ไป กันก่อนแล้วครับพรุ่งนี้หลังเคารพธงชาติกลับมาเจอกันวันนี้สวัสดีฮะ ใช่คนก็อยากมาเนาะสบายเลยสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ